การนี้เพราะข่าวลือเรื่องของผีกระสือครับ

ต่อให้มีข่าวบอกว่าจริงแล้วเป็นหน้ากากของโจร อ๋อ

แต่ชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าไม่น่าใช่โจรหรอก
บางคนก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะเป็นกระสือนั่นแหละ
เด็กบางคนตอนนี้คือช่วงเวลานี้หลับหลับแล้วนะฮะ

ทุ่มคืนที่ผ่านมาที่บ้านโพตรุในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีครับ
แถวใกล้ๆกับบ้านลุงวิเชียนนั่นแหละครับ
ก็คือลุงที่เขาบอกว่าเขาเห็นกระสือนะ
และกลายเป็นข่าวดังเลยมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดกันเยอะเลยครับ
ตามถนนในหมู่บ้านร้านค้าต่างปิดเงียบกันตั้งแต่ยังไม่มืด
ถามวัยรุ่นในหมู่บ้านว่าออกมาทำไมกันเนี่ย
เขาบอกว่าก็ออกมาหากระสือนั่นแหละหลังจากที่เป็นข่าว
เพราะหลายคนก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะมีหรือเปล่านะ
แม้จะมีข่าวออกมาว่ามันน่าจะเป็นหน้ากากที่มิจฉาชีพเอามาใส่
เพื่อหวังจะไปขโมยเป็ดไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน
แต่มันเป็นไปได้ยากหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นไปได้ยากมากนะ
ที่ลุงวิเชียนจะไปเจอคนร้ายแล้วใส่หน้ากากมาขโมยเป็ดที่เลี้ยงเอาไว้
มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าเป็นขโมยก็ต้องรู้ตั้งแต่แรกแล้วสิต้องจับได้ด้วยสิ
และอีกอย่างน้ำในคลองค่อนข้างจะลึก
ถ้าหากว่ามันจะมาทางคลองตรงจุดนั้นเนี่ยมันอันตรายนะจะเป็นไปได้เหรอ
ที่มีข่าวว่าเป็นหน้ากากคนเอามาใส่ คนร้ายเป็นโจรเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะหน่วยงานราชการต้องการจะปิดข่าวลือเรื่องผีกระสือหรือเปล่า
ก็เลยสร้างเรื่องหน้ากากผีขึ้นมาแทน
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังเชื่อลุงวิเชียนครับว่ากระสือจริง
ก็เลยมาตามล่าหาให้เห็นกับตานั่นเอง
ถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านลุงวิเชียนะครับ
เห็นไหมฮะเสียงจิ้งหรีดร้องดังมากเลยบ้านเงียบเลยฮะ
บ้านหลังนั้นเขามีหลานสาวอายุประมาณเจ็ดขวบ
ปกติเนี่ยจะกางมุ้งนอนรับลมเตียงหน้าบ้านกัน
แล้วหลานเห็นกระสือมีไฟลอยมาใกล้หลังคาคอกหมู
ก็เลยร้องจ้าละวันเลยฮะกระโดดมากอดเลยกลัวมาก
คืนนั้นต้องย้ายที่นอนแล้วทุกวันนี้หลานนอนคนเดียวไม่ได้แล้วครับ
ปิดบ้านนอนแต่หัววันเลยครับ
นี่ฮะเด็กเล่าแบบนี้เลยครับ ค่ะ